เขาเชื่อว่าเป็นร่องน้ำศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชม
เริ่มจากคุณยายเนี่ยแกเข้าไปตัดไม้ในป่าที่โคราช

แกก็ยกมือประนมไหว้ขอเลยขอให้มี
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำอมริตออกมาเถอะ

บตักดื่มใหญ่เลยนะชาวบ้านรู้
แห่ไปตักน้ำมาบางคนจุดทูบไหว้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นร่องน้ำผุดตามธรรมชาติอยู่กลางป่าเลย
ในเขตหมู่บ้านแหลมทองที่อำเภอหนองบุญมากที่โคราช
ก็เป็นป่าธรรมชาติอยู่ห่างจากวัดแหลมทอง
ไปสักประมาณสามร้อยเมตรได้ค่ะ
คุณยายเป็นคนที่มาเจอร่องน้ำผุดเป็นคนแรก
ยายก็เล่าให้ฟังเมื่อวันวาเลนไทยที่ผ่านมา
หลานเอ้ยยายก็เข้าไปหาเศษไม้ในป่า
จะเอามาทำฟืนยายหิวยายคอแห้ง
ทีนี้ยายก็เลยยกมือพนมอธิษฐานขอเจ้าป่าเจ้าเขา
บอกว่าขอให้ร่องน้ำตรงนี้มันมีน้ำไหลมาให้ยายได้กินได้ดื่มด้วยเถอะ
พอยายอธิษฐานเสร็จก็เดินกลับบ้าน
เช้าวันรุ่งขึ้นยายก็มาจุดนี้อีกค่ะ
ปรากฏว่าร่องน้ำตรงเดิมที่มันแห้งอยู่ก่อนหน้านี้
วันนี้มีน้ำผุดขึ้นมาเหมือนที่ยายอธิษฐานเมื่อวานเลย
ยายเลยเชื่อแบบสนิทใจเลยค่ะว่านี่คือร่องน้ำศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ไปเล่าให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านก็มาจุดทูบ
ตักน้ำไปอาบตักน้ำไปดื่ม
ชาวบ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยสร้างศาล
ให้เจ้าที่เจ้าทางที่ดูแลผืนป่าตรงนี้
เพราะว่ามีคนทรงมาบอกไงคะว่าเจ้าที่เจ้าทางท่านยังไม่มีที่อยู่

ผู้ใหญ่บ้านคือนางละมุนตุ้มแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม

ผู้ใหญ่มาดูน้ำผุดที่ขึ้นในป่าของหมู่บ้านสิ

แล้วก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาต้องเก็บตัวอย่างไปตรวจสอบ
แต่ตอนที่ระหว่างรอผลค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เขาต้องขึ้นป้ายเตือนเลยนะ
ว่าระวังอย่านำน้ำไปดื่ม

อันนี้สำคัญนะต้องฟังเจ้าหน้าที่นะฮะ
ใช่เรายังไม่รู้ว่าในน้ำเนี่ย

แต่ชาวบ้านที่เขาเคยตักไปดื่มก่อนหน้านี้
เขาบอกว่าโอ๊ยมันไม่อันตรายหรอก
เนี่ยมันเป็นน้ำวิเศษเป็นน้ำอมริตน้ำศักดิ์สิทธิ์
ผู้ใหญ่บ้านก็เกาหัวไม่รู้จะห้ามยังไง
พอนานวันเข้าผู้คนก็มาตักกันมากขึ้น
เอาแกลลอนมาเอาขวดเอาถังมาเนี่ยนะคะ
บางคนก็ไปจุดทูปขอโชคขอลาบ
ร่องน้ำตรงนี้เขาอธิษฐานขอให้เห็นเป็นเลข
แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันงมงาย
ในนี้นักข่าวบอกเรามาด้วยแหละว่าเห็นเป็นเลขอะไร

ดิฉันจะไปพิมพ์ตัวเลขที่นักข่าวเขาเขียนบอกมาให้
ช่วงที่ผมอ่านอีกข่าวหนึ่งเดี๋ยวคุณอาริยาเนี่ย
เดี๋ยวรีบพิมพ์เลย ยิกยิกเลยนะฮะพิมพ์ใหญ่เลยนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะครับ ค่ะ
ไปดูสารเพียงตาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
สารนี้นะมีชุดนักเรียนแขวนเต็มเลยคุณดูสิ

เป็นเป็นกระโปรงแดงกางเกงแดงแบบนี้เนี่ยนะ
ทำไมถึงต้องถวายชุดนักเรียนเพราะชาวบ้านเชื่อว่ามีวิญญาณนักเรียนเนี่ย
ยังวนเวียนอยู่แถวนี้แล้วก็วิญญาณของนักเรียนทั้งชายและหญิง

อะสารเพียงตาที่ว่านี้มีความเป็นมาอย่างไรนะครับ
ตั้งอยู่ริมถนนสายนาบอนอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช

แขวนเรียงรายอยู่บางคนบอกโอ้
ตกใจนึกว่าร้านขายเสื้อผ้าเด็กนะฮะ
บรรยากาศเขาบอกว่าน่าขนลุกเหมือนกันนะ
เพราะว่ามีสารเพียงตาสี่หลังอยู่ในเพลิงเดียวกัน
มีทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้จำนวนมากที่สำคัญ
มีน้ำแดงนับร้อยขวดวางอยู่หน้าศาล
มีชุดนักเรียนเสื้อขาวกางเกงแดงกระโปรงแดง

ผู้สิทธิ์ข่าวก็พูดคุยกับคุณลุงวีรชัย
เหลืองวิริยยานชาวบ้านในพื้นที่
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าสารเพียงตาแห่งนี้เนี่ย
ชาวบ้านเรียกว่าหลาน้ำแดงหรือว่าสาลาน้ำแดง
พ่อของคุณลุงวิราชัยเป็นคนสร้างขึ้นมาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
เนื่องจากเมื่อสมัยนั้นคือมีชาวบ้านฝันเห็นวิญญาณ
ของเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายวนเวียนอยู่แถวนี้
แล้วก็วิญญาณขอให้ตั้งสารเพียงตาเพื่อที่จะมาอาศัย
อกจากนี้ยังมีชาวบ้านหลายรายมาขอโชคขอลาบ
ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวนมาก
ก็เดินทางมาแก้บนแล้วก็มาบนบานสารกล่าว
ขอให้งวดหน้าก็ถูกอีก จากนั้นก็บอกต่อกันไปมา
ก็แวะแหละฮะแวะมาบนบานขอสิ่งต่างที่อยากได้
เมื่อสมหวังก็นำทั้งชุดนักเรียนเด็กชายหญิง
นำน้ำแดงนำเครื่องเส้นไหว้มาวางมาถวาย
รวมถึงพวกของเล่นเสื้อผ้าเด็ก

ส่วนของคุณลุงวีรชัยก็คิดว่าวิญญาณของเด็ก
คงต้องการเรียนหนังสือก็เลยอยากได้ชุดนักเรียนที่ผ่านมานะ
วิญญาณเด็กก็ให้โชคให้ลาบหลายคนมาแล้ว

ทำให้ปัจจุบันเนี่ยในในเพลิงพักเนี่ยนะฮะ
มีสารเพียงตาถึงสี่หลังด้วยกันเลย
แล้วก็คนก็แวะมากราบไหว้นะครับ

พิมพ์แล้วพิมพ์แล้วบอกคุณผู้ชมแล้วทั้งสองเพจเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาดูที่โคราชนี่แหละ
โคราชเนี่ยเขาไปเจอต้นตะเคียนเป็นหินค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็โผล่ขึ้นมากลางสระน้ำหนองตะเคียน
อยู่ที่บ้านตะเคียนงามที่ตำบลโบดอำเภอพิมายนะคะ
สระน้ำนี้เป็นสระโบราณอายุน่าจะเป็นร้อยปีค่ะ
แล้วน้ำในสระไม่เคยแห้ง
แต่ปรากฏว่าปีนี้แรงมาเร็วฝนไม่ตกอีก
ก็เลยทำให้น้ำแล้งจนแห้งขอดแบบนี้เลยนะคะ
แล้วชาวบ้านเขาก็ไปเจอต้นตะเคียนโผล่ขึ้นมาริมสระ
เป็นต่อตะเคียนเท่าที่ชาวบ้านเขาวัดแล้ว
มาบอกดิฉันเนี่ยนะเขาบอกว่าต่อตะเคียนเนี่ยขนาดประมาณสี่สิบเซนติเมตร
สูงประมาณสามสิบเซนติเมตรเหมือนเป็นก้อนหินเลย
แต่อย่างหนึ่งที่ชาวบ้านเขารู้สึกเหลือเชื่อ
เพราะว่ามีชาวบ้านเอามือถือมาถ่ายรูปตะเคียนต้นนี้ไป
แล้วคุณผู้ชมคะ ชาวบ้านเขาบอกว่า
เห็นเป็นหน้าของผู้หญิงแก่ ผมสีขาว
ก็ไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังเพื่อนบ้านเขาก็เลยลงความเห็นกันว่า
นี่น่าจะเป็นดวงวิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนที่สิงสถิตอยู่
ชาวบ้านเขาเลยดูสิคะเอาทูบมาเอาดอกไม้มากราบไหว้
เอาแป้งมาถูต้นตะเคียนที่มันเป็นหินนี้จะขอโชคขอลาบ

เก็บรักษาไว้ที่วัดตะเคียนงามต่อไปด้วยนะคะ